เขาอะบอกหนูว่าเป็นชุดกองปราบแต่ไม่รู้ว่าจริงไหม
เขาก็เดินมาข่มขู่ตลอดนะคะได้ไหมเงินได้ไหม
ถ้าไม่ได้จับเลย
ก็ ค่ะปกติหนูอะขายขนมทำขนมขายมาสองสามปีแล้วอะค่ะ ทำอะไรมาก่อน
แล้วทีเนี้ยหนูเห็นช่วงนี้เออเป็นช่วงหน้ากระทง
ขนมมันก็เงียบอย่างเงี้ยหนูก็เลยเออทำกระทงดีกว่า
หนูก็สั่งอาหารปลาอะไรอย่างนี้มาจากในเฟสในเน็ต
สั่งมาปุ๊บหนูก็โพสต์หาออเดอร์ลองทำอย่างเงี้ยค่ะ

ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะค่ะ
ใช่ค่ะ หนูก็มีคนทักมาสั่งถามว่ายังมีสินค้านี้อยู่ไหม
หนูว่ามีค่ะ เขาก็ให้ส่งแบบให้ดูว่ามีแบบไหนบ้าง
หนูก็ส่งลายพวกลายการ์ตูนไปเขาก็บอกว่าเอาแบบนี้นะสามสิบชิ้นค้าคาการมาอะไรเงี้ย
ตกลงในราคาชิ้นละเท่าไหร่ สิบเจ็ดบาทค่ะ ค่ะทั้ง
ค่ะ แล้วหนูก็แถมไปอันหนึ่งสามสิบชิ้นแถมหนึ่งค่ะ
แถมไป ชิ้นหนึ่ง เท่ากับเรา ได้ตังค์จากเขาทั้งหมดสามร้อย ห้าห้าร้อยสิบบาท ห้าร้อยสิบ

ทีนี้พอหนูก็บอกเขาขอนัดรับวันต่อมาเลย
หนูบอกว่าไม่ทันค่ะ
ใช่คราวนี้หนูก็บอกประมาณสองสามวันนะคะ
หนูก็นัดรับเขาวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด

คราวนี้เขาก็โทรเร่งตอนช่วงเที่ยงเขาก็โทรเร่งแล้วว่า
เสร็จหรือยังคะ มาได้หรือยังอะไรเงี้ยค่ะ
หนูบอกว่าเดี๋ยวค่ะหนูติดธุระอยู่
พอประมาณบ่ายสามหนูเสร็จธุระ
หนูก็รีบไปรีบไปส่งเขาที่คลังใหม่

รถปุ๊บหนูก็เอาของไปส่งเขา
เขาก็เดินลงมาเขาบอกขอเช็คของก่อนนะคะ
เขาก็หยิบพวกลายลิขสิทธิ์กาฟิลคูม้าเงี้ยหยิบออกมา
หนูก็งงว่าเอ้าหนูโดนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า
หนูโดนลิขสิทธิ์นะคะ อันเนี้ยมันละเมิดลิขสิทธิ์
เขาก็ถ่ายรูปกันหลายคนอยู่ค่ะพวกตำรวจถ่ายรูป
แล้วเขาบอกว่าเชิญไปโรงพักนะคะ
หนูก็งงเลยหนูก็แบบจะร้องไห้อะ
คราวนี้พอจะไปโรงพักเขาก็นั่งรถไปด้วยเพราะหนูเอารถยนต์มา
ก็ไปถึงเขาก็เชิญเข้าห้อง ห้องสี่เหลี่ยมอะค่ะเหมือนเป็นห้องนั่งคุยอะนั่งเจรจา
หนูก็ถามว่าแล้วต้องทำยังไงคะ ก็เนี่ยค่าปรับถ้าวันเนี้ยอยากจบคดี
ถอนแจ้งความเสียห้าหมื่นถึงสี่แสนบาท หนูก็บอกหนูไม่มีเงินหรอกค่ะ
เอางั้นโทรหาผู้ปกครองเขาก็ให้หนูโทรหาผู้ปกครอง
พอแม่มาปุ๊บ ก็ไกล่เกลี่ยกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ก็ต้องจบที่หนึ่งหมื่นบาทก็เสียให้เขาหนึ่งหมื่นบาท

แล้วเขาก็ให้ใบ บันทึกประจำวันมาค่ะเป็นหลักฐาน
มีค่ะ มีตำรวจที่คอยลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็เป็นสารวัตรนะคะน่าจะสารวัตร

ตอนที่เขามาล้อมตัวเราเขามาจับเขาได้เราเอาเราใส่กุญแจมือหรือว่า
ไม่ไม่ค่ะแค่เชิญไปโรงพักเงี้ย
ใช่ค่ะโชว์แค่นั้นแล้วก็แชทการสั่งซื้อของเรากับคนที่ล่อซื้ออะค่ะ

แต่จริงๆแล้วเราถ้ามองในมุม คนทำมาค้าขายเราไม่ได้ทำลายนี้แต่เป็นการทำสั่งตามตามแบบ
ใช่ค่ะก็หนูโพสต์ไลน์นี้ไปด้วยแล้วก็แบบอื่นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาสั่งว่าจะเอาลายแบบนี้ คือต้องการแบบนี้
สั่งกาฟิลอะสิบคุมะห้าเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขาจับลิขสิทธิ์ สิบห้าชิ้น
แล้วที่เหลือสิบห้าชิ้นเขาบอกคะกันมาเลย

คล้ายๆกับลักษณะน้องสิบห้าที่โดนตอนนี้ไหมครับ ค่ะ
สั่งเท่ากันเลยค่ะ จำนวนสามสิบชิ้นเท่ากัน
คนที่ร่วมกระบวนการติดต่อตอนแรกเป็น ผู้ชายผู้หญิงเป็นอะไร
เฟซน่ะเป็นรูปเด็กน้อยค่ะแต่ผู้แต่ว่าคนที่ติดต่อมาโทรมาเป็นผู้หญิงค่ะ
ส่วนคนที่ ที่ตอนนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับชื่อนันอะไรนั่นนะอันนี้คนเนี้ยคือคนที่ เหมือน

ใช่ค่ะเป็นคนอธิบายข้อมูลเราทุกอย่างว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้
จะต้องติดคุกนะถ้าแบบว่าเราไม่มีเงินจ่าย
จะฝากขังแล้วค่อยไป ขึ้นศาลไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็คือเป็นคนเดียวกับเคสน้องสิบห้า ใช่ถ้าแบบไม่มีเงินจ่ายก็ต้องปั๊มลายมือ
มีคดีติดตัวสมมติว่าเราเรียนจบเราจะไปสมัครงานอย่างเงี้ย
ของพวกข้าราชการคือไม่ได้เลย ใช่ค่ะ แล้วพูดถึงเรื่องของการไกล่เกลี่ย
เราได้มีการไกล่เกลี่ยยังไงถึงมันจะลดจากห้าหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นแล้วที่บ้าน ลำบากแค่ไหนในการหา ก็
ก็ที่บ้านก็แบบ แค่ขายของเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ได้แบบว่ามีธุรกิจอะไร
แล้วแบบก็มีภาระงวดแม่ก็มีภาระงวดรถ สองสามคันแล้วก็ค่าบ้าน
แล้วก็ ส่งน้องเรียนส่งหนูเรียนด้วยค่ะแต่หนูก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้ขอ
ส่วนมาก ต้องลำบาก ไปหาเงินมา ใช่ค่ะแล้วคือวันนั้นก็เหมือนเพิ่งจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านไปด้วย
ก็เลยแบบว่ายังไม่มีเงินก็เลยไปยืมเขามาค่ะ
พอตอนนี้คดีเริ่มแดงเรื่องเริ่มใหญ่มีติดต่อมาไหม
หนูจะเข้าแคปเฟซเขาไว้เข้าบล็อกเฟซหนูเลยค่ะ ใช่
แต่หนูไปเอาเฟสแม่ค้นหาก็เจอเพราะหนูจำชื่อเฟสได้
แล้วหนูก็แคปไว้แล้วก็แบบดูดูว่าคนที่จับอะ
รูปโปรไฟล์มีใครบ้างหนูก็แคปชื่อเฟซเขาไว้
ขบวนการมีทั้งหมดกี่คนพอจำได้ไหม

ห้าหกคนค่ะ เห็นผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่
ผู้ชายน่าจะห้าคนผู้หญิงน่าจะ
หนึ่งคน ค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ไปด้วยแต่เป็นนอกเครื่องแบบ
ใช่ค่ะเหมือนเขาเขาบอกเขาอะบอกหนูว่าเป็นชุดกองปราบแต่ไม่รู้ว่าจริงไหม
ก็แบบเขาแต่งตัวแบบธรรมดามากอย่างเงี้ยค่ะ มันดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่
เพราะตอนโดนจับหนูก็งงหนูก็ตกใจแบบ กลัวค่ะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อเข้ามา ใช่ค่ะ
วันหนึ่งก็มีผู้หญิงติดต่อเข้ามาบอกว่า
ต้องการรองเท้าถักโดเรมอนสิบคู่ หมีคูมะสิบคู่
ให้คู่เท่าไหร่เขาก็ถามราคาเรา
เราก็เลยบอกไปว่าให้ถ้าสั่งเยอะอย่างนี้ก็ให้คู่ละหนึ่งร้อยบาทค่ะ

ก็บอกโอเคงั้นเอาเลยอะอย่างละอย่างละสิบคู่นะคะ
ก็รู้สึกวันนั้นจำได้ว่าเป็นวันพุธ
เขามาสั่งวันพุธเขาบอกว่าขอไม่เกินวันศุกร์ได้ไหม
เร่งก็เลยบอกแต่ตอนนั้นเราก็ร้อนเงินเนอะ
ถ้าถักเสร็จเราก็ได้เงินซื้อนมลูกซื้อแพมเพิร์สลูก
ก็เลยรีบทำให้เขาตั้งแต่เช้ายันตีหนึ่งตีสองเลย
จนวันศุกร์ตอนเช้าเสร็จก่อนที่แฟนจะไปทำงาน
ก็เลยโทรหา โทรหาบอกว่าเนี่ยค่ะเสร็จแล้วงานเสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะเอางานไปส่งเขาก็เลยบอกว่า
งั้นมาส่งที่ร้านย่าได้ไหมร้านย่าโมอะค่ะ
เขาจะเข้ามาซื้อของผู้หญิงคนนั้นนะคะ
ก็เลยบอกโอเคได้ค่ะเดี๋ยววิ่งเอาไปส่งให้
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีค่าน้ำมันให้ด้วยไม่ต้องกลัวขอให้วิ่งมาส่ง
เราก็เลยยอมยอมที่จะมาส่งให้เขา
เสร็จแล้วเขาก็โทรหาบอกว่า ว่าพี่อยู่ไหน
ก็เลยบอกเขารออยู่หลังประตูชุมพล ค่ะ
ก็ จ้ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดถ้าเกิดตอนตอน ที่มาเจอ
กันแล้วเนี่ยพี่ เขา มากี่คน มายังไง มีใคร เขา สี่
มาสี่คนมีผู้ชายคนนึงมายืนรอเราก่อน
ผู้หญิงโทรมาบอกว่าแฟนเขา มารอรับ
เราก็เดินไปหา เราก็ตอนนั้นก็คือของอยู่ในรถ
ก็เลยบอกให้แฟนไปเอาของมาให้เขา ค่ะ
เขาก็ยังยืนคือเรายังยืนกับผู้ชายสองคนอยู่ระหว่างรอ
แล้วก็เนี่ยคุณคุณที่ คุณนันเนี่ยค่ะ
เขาก็เดินลงมากับตำรวจอีกสองคน
แต่ว่ามันเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะคะ
แต่เขามีป้ายตำรวจสองคนนั้นนั่นแหละค่ะ
มา ตอนลงมาเขาพูดยังไงบ้างครับพี่แป้ง
คนที่ชื่อนันเขาก็บอกว่า
อ้าวอย่ามัวลีลาเลย จับจับไปซะให้จบ
นี่ก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นใช่
เขาก็แสดงตัวตำรวจสองคนก็เอาหลักฐานนะคะ
เป็นเอกสารหมายจับบอกว่าเราอะละเมิดลิขสิทธิ์โดเรมอน
ฐานผลิตและจำหน่าย ใช่ให้ไป
ให้เชิญตัวเราไปคุยที่ส
ผอเมือง ใช่ค่ะเราก็โดนนำตัว แล้วเราก็โดนนำตัวไป
ไปไว้ในห้องอะไรยังไงไหมครับ ไม่ไม่ไม่
ก็ไปนั่งเป็นโต๊ะหินอ่อนแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันเหมือนจะอยู่มุมตึก
รับตาคนหน่อยอะค่ะแล้วก็เหมือนมานั่งคุย
บอกว่าอันเนี้ยเราโดนจับข้อหานี้นะละเมิดลิขสิทธิ์ เออ
แต่ว่าน้องไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราไก่เกลี่ยกันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขามาพี่ผู้ชายคนนั้นน่ะเดี๋ยวเขามา
เดี๋ยวเราก็ไปไกล่เกลี่ยกับเขาเนาะ ตอนแรกเขาเรียกเท่าไหร่ครับ เขาบอกห้าหมื่น
เขาบอกห้าหมื่นจบ นี่ก็เราไม่ได้มีเงินขนาดนั้น
ก็เลยแฟนมาก็เลยแฟนก็เลยไปขอร้องเขาบอกว่าลดลดลงมาอีกได้ไหม
เราก็ไม่อยากให้เรื่องถึงศาลหรือว่าโดนจับติดคุกอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เราไม่เคยมีประวัติแล้วคราวนี้เขาก็เลยบอกว่าเต็มที่นะ
เห็นว่ามีลูกอ่อน สามหมื่นแล้วกันขาดตัวพี่ให้เวลา
เดี๋ยวพี่ไปจับอีกสองสามเจ้ากลับมาต้องได้เงินนะ แล้วเขาก็ออกไป
ตอนนั้นคือเราทำอะไรไม่ถูกเราก็แบบ โทรหาญาติพี่น้อง
โทรหาหาหยิบยืมเงิน เราก็หาหยิบยืมมาแค่ได้แค่หมื่นหมื่นกว่าๆอย่างเงี้ย
จนแบบเย็นเลยอะค่ะประมาณสักเกือบหกโมงเย็นละ
เขาก็เดินมาข่มขู่ตลอดนะคะได้ไหมเงินได้ไหม
ถ้าไม่ได้ จับเลยเข้าคุกเลย
ตอนแรกหนูจะจะไม่ยอมตอนแรกจะไม่ยอม
เลยไปปรึกษาร้อยเวรร้อยเวรบอกถ้าถ้าไม่ยอมยอมขึ้นศาล
เราต้องมีเงินประกันตัวห้าหมื่นเหมือนกัน
แต่เราก็หาเงินไม่ได้เราเลยต้องยอมเขา
ก็เลยไปขอร้องเขาอีกเขาก็เลยบอกว่างั้นเอามาหมื่นห้า
แล้วก็ไปซะจบเขาจะยอมถอนแจ้งความ
ก็เลยเสียให้เขาไปหมื่นห้า ใช่ค่ะ ประจำวันไว้ว่าจบ
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เขาก็ถอนแจ้งความ
ทีนี้ฮะคนที่จับ คนที่

ผู้ชายเป็นผู้ชายคนที่มีลักษณะแบบนี้ ใช่
เป็นมีหนวดเขาตัวสูงสูงผิวค้ำๆคนนั้นแหละค่ะ
ที่เขาแชร์กันใช่เลยค่ะแล้วก็มีคนอื่นนะ
ผู้หญิงที่มาล่อซื้อค่ะ
ใช่เลยค่ะ ชุดในครั้งล่าสุด ที่เป็นข่าวน้อง
ใช่ ใช่ชุดเดียวกันค่ะ กับชุดที่เราโดนเมื่อต้นปีคือ
มั่นใจค่ะ จำได้แม่น
เลยค่ะ แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ใช่
ใช่ โอเคจบ